มาดูเมื่อวานี้นะครับมีการพิจารณาของสนชนะครับ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็มีมติผ่านร่างพระราชบัญญัติเงินทดแทนฉบับใหม่
ที่จะส่งผลให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น
ส่วนนายจ้างก็ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ
โดยสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ได้แก้ไขการออกหลักเกณฑ์เงื่อนไขและอัตรา
ในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน
และค่าทำศพกรณีลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย
จนถึงแก่ความตายหรือศูนย์หายในขณะทำงานนะครับ
เช่นเพิ่มค่าทดแทนกรณีต่างจากร้อยละหกสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างรายเดือน
และเพิ่มค่ารักษาพยาบาลจากเดิมที่สูงสุด สองล้านบาท
ถูกแก้ไขเป็นค่ารักษาพยาบาลจนสิ้นสุดการรักษาเลยนะครับ
และก็ยังมีการเพิ่มระยะเวลาการจ่ายค่าทดแทนกรณีลูกจ้างทุพพลภาพเป็นไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี
เพิ่มระยะเวลาการจ่ายค่าทดแทนกรณีลูกจ้างเสียชีวิตหรือศูนย์หายนะฮะเป็นเงินไม่เกิน สิบ ปี
จากเดิมที่กำหนดให้ไม่เกิน แปด ปีนะครับ
ในส่วนของนายจ้างก็ได้รับประโยชน์จากกฎหมายฉบับใหม่เช่นเดียวกันนะครับ
เพราะมีการปรับลดการจ่ายเงินเพิ่มจากเดิมร้อยละสามให้เหลือร้อยละสองต่อเดือน
และกำหนดหลักเกณฑ์การคำนวณเงินเพิ่ม
กรณีนายจ้างค้างชำระเงินสมทบกำหนดให้จำนวนเงินเพิ่มต้องไม่เกินเงินสมทบที่นายจ้างต้องจ่าย
โดยหลังจากนี้สนชจะส่งต่อให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพิจารณา
ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อลงพระประมาพิไทยต่อไป
โดยคาดว่ากฎหมายใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อย